ชมบุรีผิดหวังจากสโมสรเอเชีย
แต่ว่ามีรายการสำคัญอีกหนึ่งรายการให้แก้ตัวในบ้านนะครับ
เป็นรายการระดับโลกที่ได้เจอกับยอดทีมมากมาย
แน่นอนครับเป้าหมายเนี่ยวางถึงรอบรองชนะเลิศเลยนะครับ
ก็อยู่ในสายที่ค่อนข้างจะหนักเหมือนกันนะครับ

ก็ถ้าเกิดว่าชนะทีมจากกินีได้ก็มีโอกาสผ่านเข้ารอบตามไปเหมือนกัน
แชมป์เก่าจากบราซิลที่มีฟาวเก่านะครับ
ซึ่งเป็นเทพเจ้าฟุตซอลจริงเบอร์หนึ่งของโลกเลยนะครับ
จากสเปนแชมป์ยุโรปสองสมัยรวมถึงยูท่าอิลิต
จากสหรัฐซึ่งเป็นดีกรีรองแชมป์คอนคาเคฟ
ก็แน่นอนครับตกรอบแปดทีมของศึกชิงแชมป์เอเชียมาล่าสุดสำหรับทางชนบุรี
แล้วก็มีเวลาในการฝึกซ้อมอีกพอสมควรเหมือนกัน
เพื่อแก้ไขข้อผิดพลาดเพื่อที่จะหวังว่าจะมาแก้ตัวในรายการชิงแชมป์โลก
การวางเป้าหมายจะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศให้ได้ครับ
พอหลังจากนี้ก็คืออยากจะให้เด็กเนี่ยนักกีฬาเนี่ยได้พักทั้งสภาพร่างกายแล้วก็จิตใจ
แล้วก็เรามีทวนาเมนต์ใหญ่ที่จะเล่นตอนปลายเดือนนี้
ก็จะคือ รีคอเวอรี่ เรื่องของร่างกายแล้วก็สภาพจิตใจต้องต้องให้ดี
แล้วก็ต้องทำผลงานในชิงแชมป์สโมสรโลกต้องให้ดีกว่านี้ครับ